กรกตเนี่ยถึงขั้นออกมาแถลงเลยบอกว่า
ค่อนข้างน่าพอใจมากๆสำหรับบรรยากาศการใช้เสียงเลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้นะคะ

แต่กรกตเขาบอกว่าเขาแก้ปัญหาให้เรียบร้อยไปหมดแล้ว
คาดว่าวันนี้มีคนออกมาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าเลยนะคะ

แล้วก็ส่งกระจายสามร้อยห้าสิบเขต
ไปดูบรรยากาศที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยละกันคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูที่เขาบอกว่าบางกะปิบางกะปินี่คนเยอะมากเลยนะคะที่เนี่ย

เป็นหน่วยเลือกตั้งที่มีประชาชนลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุด

เพราะฉะนั้นแถวลาดพร้าวบางกะปิรถติดอันนี้คือไม่ต้องสืบว่าเพราะอะไร

เขาบอกว่ามีคนมารอตั้งแต่เช้าจนถึงปิดหีบเนี่ยคนแน่นไม่ว่างเว้นเลยนะคะ

โมงเป๊งเจ้าหน้าที่ก็ปิดประตูทันทีแต่ก็ยังมีคนที่จะมาใช้สิทธิ์ประมาณสัก สามสี่ คนที่มาไม่ทันค่ะ
ก็เขาก็บอกแล้วนะถึงห้าโมง
ถ้าคุณมาเวลาห้าโมงเนี่ยแล้วยังต้องรอยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เนี่ยก็ยังถือว่าเข้าข่ายว่ามาทัน

แต่ถ้ามาหลังห้าโมงเย็นไปแล้วก็คือถือว่ามาไม่ทันแล้ว

ใช่ค่ะทีนี้มีผู้หญิงชาวกาลสินคนนึงค่ะก็ผ่านเข้าไปถึงหน่วยเลือกตั้งจังหวัดกาลสินแล้วนะ
แต่อาจจะด้วยวันนี้คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะนะว่ากรุงเทพมหานครอากาศร้อนมาก
คิดว่าอากาศอาจจะร้อนด้วยรอนานด้วยนะคะ
เธอก็เลยเป็นลมขณะที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็เรียกรถพยาบาลมาค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่คุมหน่วยเลือกตั้งเนี่ยบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นลมโดยที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะประถมพยาบาลให้อาการเธอดีขึ้น
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็แล้วอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
และที่สำคัญเนี่ยไม่มีแรงเดินด้วย ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการลงคะแนนหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าถ้าไม่มีแรงเดินก็พยุงเขาเข้าไปเลือกสิ มันไม่ได้อะค่ะ อืม
เพราะว่าการลงคะแนนเนี่ยนะคะไม่สามารถให้ใครพยุงไปใช้สิทธิ์เพราะว่ามันเหมือนลักษณะของการบังคับเราก็ไม่รู้ว่าบังคับหรือไม่บังคับ มันก็เลยกลายเป็นข้อห้ามไว้ว่าไม่ให้ใครพยุงเข้าไปใช้สิทธิ์แบบนั้นได้ ครับ
ระบุเอาไว้ สุดท้ายเธอก็เลยตัดใจอะค่ะก็มันลุกไม่ไหวอะแรงก็ไม่มีก็เลยบอกว่า สละสิทธิ์ละกัน ไม่ขอใช้สิทธิ์
คือมันเลือกไม่ได้พยุงไปก็ไม่ได้งั้นปีนี้ไม่เลือก
แต่ว่าขอบันทึกเหตุผลที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ด้วยเธอไม่ได้นอนหลับทับสิทธิ
ใครที่มีความจำเป็นแล้วไปเลือกตั้งวันนี้หรือว่าเลือกตั้งจริง
ยี่สิบสี่มีนาคมไม่ทันเนี่ยท่านแจ้งไปยังเขตหรืออำเภอของท่าน
ในเจ็ดวันได้ถึงเหตุผลในการที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้
อืมจะได้ไม่ถูกตัดสิทธิ์ต่างต่าง ถูกต้องแล้วก็มีรายงานด้วยนะคะ
ประชาชนที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตบางกะปิ
เนี่ยมาทั้งหมดก็คือจาก หกหมื่นหนึ่งพัน คนใช่ไหมคะ
มาจริง ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสิบห้า คนก็คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าสาม
โอ้โหถือว่าทะลุเป้าค่ะ อ่าวันจริงขอให้เยอะแบบนี้ด้วยนะครับ
ไปดูบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าที่โรงเรียนสุโขทัยนะฮะ
วันนี้ก็มียอดคนลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน คน
จุดนี้เป็นหน่วยหนึ่งที่มีค่ายทหารอยู่ในพื้นที่นะครับก็เลยมีประชาชนด้วยทหารด้วย
มารอต่อแถวใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าตั้งแต่เช้าและที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนไปรอฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับท่านพลเอกเบรมตินสุรานนท์ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษฮะ
ท่านก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าด้วยนะครับก็ไปลงคะแนนในครูหาแล้วก็หย่อนบัตรด้วยตัวเองเลยนะครับ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด อ่าท่านพลเอกเปรมท่านก็ เลขเก้าแล้วนะอายุ
เก้าสิบเก้าแล้วโอ้โหก็ยังแข็งแรงอยู่นะใช่ค่ะเนี่ย
ยังไม่ต้องใช้ไม้ทงไม้เท้าอะไรนะก็ยังเดินเหินได้อืม
ไปดูกันที่สำนักงานเขตหลักสี่กันต่อเลยนะคะคึกคักไม่แพ้ที่อื่นเลย
หลายคนเนี่ยเดินทางมาตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองตั้งแต่ตีห้าค่ะครับ
คือตื่นเต้นมากมาตั้งแต่ตีห้าเลยรวมถึงคุณตาคนนี้ค่ะ
อายุอนามก็แปดสิบหกปีแล้วบอกว่าดีใจมากเลยที่ได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้
ส่วนที่เขตนี้ก็น่าจะเป็นอีกเขตหนึ่งที่ดอกไม้เบ่งบานนะคะเพราะว่า
มาใช้สิทธิ์เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขตนี้ด้วย
ก็อยากให้ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองกันนะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนสามารถใช้สิทธิ์กันได้แล้วเนอะ
ไม่ได้เลือกตั้งกันมานาน ครั้งนี้ก็ในเมื่อมีโอกาสแล้ว
เราก็ออกมาใช้ความเห็นของพวกเราให้เต็มที่หนึ่งเสียงเล็กก็อาจจะมีความหมายก็ได้ค่ะ
นี่น้องเชอปรางไปใช้สิทธิ์นะทีนี้มาดูทางกรกตหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดนะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากว่า
เกือบสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับนายนัทเล่าศรีสุวกุลรองเลขาธิการคณะกรรมการ
การเลือกตั้งแถลงหลังการปิดลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตและในเขตในวันนี้ว่า
กรกตก็พอใจในภาพรวมนะครับขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยกันให้การเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไม่มีการตกค้างนะอย่างบางกะปิก็ปิดลงคะแนนไปเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที
อันนี้หมายถึงคนที่มาทันสิบเจ็ดนาฬิกา มาทันก่อนปิดประตูห้าโมงเย็น
ก็ให้ใช้สิทธิ์ต่อจนครบก็ใช้เวลาไปอีกสิบนาที เดิมเนี่ยคาดว่าอาจจะต้องถึงเที่ยงคืน
คือถ้านับตามคำนวณคนเป๊ะเลยเนี่ยก็เผื่อเวลาไว้แต่วันนี้ก็ถือว่าเร็วนะครับ
ทีนี้ขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็คือหีบบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะต้องถูกขนย้ายไปนะถูกขนย้ายไปยังจุดคัดแยกโดยปรายศนีย์นะครับ
ตำรวจก็จะรอที่หน่วยเลือกตั้งกลางทุกแห่งนะครับแล้วก็จะส่งไปยังสำนักงานปรายศนีย์ในพื้นที่นั้น
และจะเริ่มการคัดแยกบัตรเลือกตั้งตั้งแต่คืนนี้ให้แล้วเสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
ก่อนจะบรรจุแล้วก็ส่งไปยังเขตเลือกตั้งสามร้อยห้าสิบเขตทั่วประเทศ
ถ้าท่านไปใช้สิทธิ์สมมุติใช้สิทธิ์ที่บางกะปิ แต่ท่านขอใช้สิทธิ์เพราะว่านู่นท่านอยู่ที่จังหวัด แพร่
เขาก็จะส่งไปแพร่ไปตามเขตนั้นเลยนะครับจุดที่ท่านเป็นเจ้าของสิทธิ์ของท่านนะครับ
เพื่อจะนับคะแนนรวมกันพร้อมกันยี่สิบสี่มีนาคมนะครับทีนี้ตอนเก็บเอาไว้เนี่ยพอส่งไปแล้วไปเก็บที่ไหน
จะเก็บที่ห้องขังของสถานีตำรวจ ถูกต้อง เพราะว่าจะได้ไม่ต้องกังวลไงว่าจะมีใครมาแอบสลับสับเปลี่ยนหีบบัตรบัตรลงคะแนนเอามาเติมเอามาอะไรหรือเปล่าไม่ต้องห่วง ห้องขัง
คนก็มีคอมเมนต์เนาะแต่ห้องขังนักโทษก็หลุดมาหลายรายแล้วนะ เขาเขาแยก อันนี้มันไม่ใช่นักโทษมันเดินออกมาเองไม่ได้มีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าใครกังวลกกตบอกว่าถ้าใครกังวลว่าจะมี
สลับสับเปลี่ยนบัตรลงคะแนน
ไปสังเกตการการจัดเก็บบัตรเลือกตั้งได้ตลอดเวลา

จะนำออกมานับในวันเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาคม
หลังปิดการลงคะแนนนะฮะ
เพราะฉะนั้นกรกตฝากบอกว่าไม่ต้องกังวลนะฮะ
รวมถึงพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการ

ใครที่ยังคงเป็นกังวลเหลือเกินกับเรื่องของการคัดแยกต่างๆ
เขาบอกเลยนะว่ามันรัดกลุ่มมาก
เพราะเขาจะใช้เครื่องสแกนแยกตามรหัสจังหวัด
ระหว่างทำการคัดแยกจะมีการบันทึกด้วยกล้องวงจรปิดด้วย
ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่คนไหนใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเข้าไปในพื้นที่เลย
เสร็จแล้วก็ค่อยส่งไปตามจังหวัดต่างอย่างที่คุณภาคภูมิบอกคือ
ละเอียดยิบเลยทีเดียวนะคะ อืม อ่า
ก็เมื่อ สิบแปดนาฬิกาสามสิบที่ผ่านมานะครับ
สามสิบนาทีนะฮะทางกรกตกับทางผู้บริหารของปรายศนีย์ไทยนะครับ
ได้นำสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมการคัดแยกบัตรเลือกตั้งของปรายศนีย์ไทย
นี่นะฮะก็บัตรเลือกตั้งชุดแรกถูกส่งมาที่ศูนย์คัดแยก
หน่วยเลือกตั้งโรงพยาบาล ของโรงพยาบาล ที่เขาส่งมานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ปรากฏว่าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะฮะคือหน่วยนี้มีผู้ใช้สิทธิ์สามสิบสี่คน
แล้วก็ส่งมานะครับแล้วก็ทางปรายศนีย์ก็จะคัดแยกแล้วก็ส่งไปให้เขตเลือกตั้งต่างตามพื้นที่
ทีนี้มีคนที่เขาไปลงคะแนนแล้วเขาบอกว่าแหม ดูหีบเก็บบัตรลงคะแนนแล้วมันจะแข็งแรงไหม
เขาหวั่นใจกันมันเกิดเป็นดราม่าในโซเชียลขึ้นเพราะว่าคือภาพในโซเชียลที่ออกมาคือมันเป็นกล่องใส
ไว้สี่มุมครับเขาก็คอมเมนต์กันบอกว่าอุ้ยเห็นแล้วหวั่นใจจังเลยอะคุ้นจำได้ว่า
แล้วมัน แตก สมัยยังเป็น กกตอยู่ เอา โยนแล้วมันแตกถูกแล้วมันมีคนเข้าไปคอมเมนต์ด้วยว่าจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปดูถ้ามีคนรู้วิธีอะมันสามารถเอาของข้างในออกมา เอาของข้างนอกใส่เข้าไปแล้วก็ปิดเอาไว้ประหนึ่งว่าไม่เคยถูกเปิดมาก่อนได้ด้วย นี่คือคอมเมนต์ของคนในโลกออนไลน์นะ อืม ครับ แต่ก็
แต่กรกตบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นกระดาษด้วยซ้ำเป็นกล่องกระดาษอันนี้เป็นกล่องพลาสติกนะและวันนี้ส่งไปที่ปรายศนีย์เนี่ยปรายศนีย์เขาจะคัดแยกเลยใช่ไหมปรายศนีย์คัดแยกเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าห้องคัดแยกเนี่ยเขาทำบัตรไว้แล้วต้องสแกนบัตรแล้วภาพบนบัตรจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอทีวีของห้องคัดแยก
กันนะครับ ห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ